ช่วงนี้มาดูเรื่องของน้ำเมาหน่อยทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะหลายครั้งนะก่อนหน้านี้จำได้ไหม
คุณทัศนัยเคยเล่าเรื่องที่ว่าตำรวจเมาแล้วเอาปืนยิงขู่ชาวบ้าน
ใช่ครับ มาอีกแล้วค่ะแต่คราวนี้ไม่ใช่ตำรวจนะคะ
ทหารค่ะสองคนเลยเขามีงานแต่งกันอยู่ที่ลำปาง
อยู่อยู่ทหารสองคนนี้ค่ะเมาแล้วก็ไปปวดงานแต่งเขา
เอาปืนไปยิงอะค่ะครับโอ้ยคุณผู้ชมไปดูคลิปกัน

พกปืนมาตัวนี้หรอกครับ ครับครับ เออผมเอาเออ กระทายผม กระทายเนี่ย เอาพี่ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย จะเอาอีกไหม อย่าอย่าอย่าไม่เอา เอาถ่ายผม ถ่ายผม อ๋อนี่ถ่ายผมเอ้ย ถ่ายผมถ่ายผม อาจารย์มันมีสักอย่างก็จะมี ก็จะมีแต่ปนี้มันมันมั่นใจมั่นใจ
ไม่มึงถ่ายกูมึงถ่ายกูเดี๋ยวมึงถ่ายกู
กูอยู่สนามม้ามีอะไรมึงเคลียร์กู
ถ้าเกิดมึงต่ำกว่าขนเอกไม่ต้องคุยกับกู

โอ้โหถ่ายเลยอยากออกทีวีเหรอคะหรือยังไง

คือห้ามไปถ่ายคนอื่นนะต้องถ่ายเขาเท่านั้น

ยิงปืนได้ยินเสียงปืนไหมคะ
คุณมันงานแต่งงานเขาอะ
แขกก็ไม่ใช่รับเชิญก็ไม่มี

สองคนนี้คือพันธาอากาศเอกกรชัดทองธรรมชาติ

กับอีกคนนึงคือนายทองหล่อฉิมสันเทีย

จังหวัดลำปางรวบตัวไปสอบปากคำที่โรงพักไปแล้วนะคะ

ลำปางตากขาล่องเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ

ปืนพกสั้นจุดสามแปดอีกหนึ่งกระบอก
ก่อนหน้านี้สองคนนี้ถูกแจ้งความดำเนินคดี

ในพื้นที่บ้านปงวังอำเภอวังเหนือ
เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีคนถ่ายคลิปภาพวิดีโอความยาวกว่า สาม นาทีก็คือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละค่ะ ตำรวจภูธรสบปราบบอกว่า สอบถามทั้งคู่เขาบอกว่า
เขากำลังเดินทางเข้ากรุงเทพค่ะ

แต่ปรากฏว่าถูกจับตัวได้ซะก่อนค่ะ

ก็เลยเหมือนจวนตัวค่ะ
เลยเอาอาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า

และเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

ข่มขู่ แล้วเป็นข้าราชการด้วยอะ

อันนี้ทหารก็ต้องเข้ามาดูแลเหมือนกันเนาะ

ได้สติหรือยังคะตอนนี้ นะครับ